กรณีการเสียชีวิตของน้องอินอดีตดาราเด็ก
ซึ่งเสียชีวิตโดยการประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์

เดี๋ยวไทยรัฐทีวีจะไปพูดคุยกับทางคุณบินบรรลือฤทธิ์
ที่เป็นเหมือนกับคนสนิทในครอบครัว

แต่ว่าก่อนอื่นค่ะไปดูบรรยากาศงานสวดพระอภิษฐรรมศพคืนสุดท้ายก่อนนะคะ
พรุ่งนี้จะมีพิธีชาปนกิจเวลาสี่โมงเย็นนะคะ
โดยพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพคืนสุดท้าย
ของน้องอินนัทนิชาเชิดชูบุพการี
อดีตนักแสดงเด็กที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
บรรยากาศการสวดศพที่สาลาหน้าเมน
วัดราชสิงหอนกรุงเทพมหานครในวันนี้
ก็มีกลุ่มเพื่อนดาราเด็กมีญาติญาติมาร่วมพิธีตั้งแต่ช่วงเย็น
ก็เริ่มตั้งแต่เวลาประมาณหนึ่งทุ่มที่ผ่านมานะคะ ครับ
ส่วนคืนนี้มีกลุ่มเพื่อนดาราเด็กร่วมเป็นเจ้าภาพ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ทางครอบครัวมีการนำจอทีวีมา
แล้วก็เปิดผลงานของน้องอินที่เคยแสดง
อย่างเมื่อสักครู่นี้อันนี้ค่ะเป็นละครเรื่องแก้วตาหวานใจ
แล้วก็มีผลงานการถ่ายทำรายการโฆษณาต่าง
ให้กับแขกที่มาร่วมงานได้รับชม
สื่อมวลชนก็เก็บภาพบรรยากาศอยู่ด้านนอกศาลาหน้าเมนนะคะ

ได้เห็นก็คงคิดถึงน้องอินนะเนาะ
ตอนเด็กน่ารักนะฮะเล่นละครเก่งมาก
เป็นเด็กที่มีความสามารถขนาดตอนนั้นเนี่ย

ก็อาศัยให้คุณแม่แล้วก็เพื่อนพี่นักแสดงคนอื่นเนี่ย
บอกบทให้แล้วน้องก็จำได้นะคะ
นี่ตอนเล่นละครช่องเจ็ดกับคุณอูพานุ

ลุงช้างกับมดตานอยแก้วตาหวานใจ

ส่วนช่วงเย็นที่ผ่านมาประมาณห้าโมงครึ่งเนี่ยนะคะ
นายบินบรรลือฤทธิ์ก็เดินทางไปที่วัด
เพื่อที่จะร่วมพูดคุยกับญาติของน้องอิน
แล้วก็ยังไม่มีการเปิดเผยต่อสื่อมวลชน

หลังจากที่มีประเด็นกระแสต่างของน้องอิน

คุณแม่คุณป้ามาแถลงข่าว
คือขอขอทั้งน้ำตาเลยนะคะ
อยากให้ทุกฝ่ายยุติการวิพากษ์วิจารณ์น้องอินในด้านลบ

ส่วนวันพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชม
เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาจะมีพิธีถวายพระทหารเพลแด่พระสงฆ์
แล้วก็หลังจากนั้นจะมีพิธีชาปนกิจศพ

ที่วัดราชสิงหอนกรุงเทพมหานครนะคะ ครับ